ตามล่ากระบะกลางสายฝนเพราะกระบะคันนี้จอดริมถนน
แล้วหักออกมาชนกับเก๋งที่มาทางตรงกระบะหนี
เก๋งเนี่ยโอ้โหไปชนกับต้นไม้เลยเดี๋ยวดูค่ะวินาทีที่พยายามตามล่าค่ะ
โอ้โหกระบะสี่ประตูคันนี้ค่ะ นี่เลยตั้งแต่จุดที่เกิดเหตุเห็นไหม ครับ
พอหักออกมารถเก่งนะคือเสียหลักสะบัดแล้วก็ไปพุ่งชนต้นไม้ตรงลูกศรเหลืองอะค่ะ
ส่วนกระบะนี้กระบะสี่ประตูไม่ได้มีการจอด
ลงมาแล้วไปถามว่าเออเป็นอะไรไหมไม่มีค่ะ

ถอยแล้วพุ่งตรงไปเลย

ใช่ค่ะนี่ตรงแบบหนีไปเลยนะพี่เบิร์ต

ทีนี้กระบะคันนี้นะคุณผู้ชมตอนขับไปนะ
คือรถเขาก็ขับตามล่าเลยแต่กระบะน่าจะรู้เส้นทาง

เพราะว่าอะไรเดี๋ยวพี่เบิร์ดกับดอมดูต่อภาพต่อจากมุมนี้
ตามไปติดนี่ทำไมน่าจะตามได้ดิ
ใช่พี่เบิร์ตแต่เขาชำนาญพื้นที่ค่ะ

ซอยก็น้ำท่วมด้วย เออทะลุออกถนนใหญ่หลบหนีไปได้
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยาที่ผ่านมานะคะ

อะทีนี้รถเก๋งผู้เสียหายค่ะเขาได้คลิปนี้
จากรถของพลเมืองดีก็ส่งให้เพจสายไหมได้ช่วยเหลือนะ
เพราะว่าฝั่งรถเก๋งที่เขาอยู่โดนกระบะหักออกมา
แล้วรถเก๋งเสียหลักสะบัดไปโดนต้นไม้เนี่ย
หน้ารถข้างรถนี่คือเขาพังยับเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเท่าที่ดูคลิปจากพลเมืองดีมันมองเห็นทะเบียนไม่ชัดไง
ฝนตกด้วย กำลังจะถามเลยว่าจ่อแบบนั้นเห็นทะเบียนชัดไหม

ไฟส่องด้วยฝนตกด้วยค่อนข้างมืดด้วย

เดี๋ยวต้องรอไม่รู้ว่ามีคันอื่นจับภาพทะเบียนนี้ได้ชัดหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวให้ตำรวจสนสายไหมตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
แล้วเดี๋ยวจะได้จับตัวคนขับกระบะ

ดูด้านซ้ายของเห็นสิทั้งแถบเลยอะ
เออเพราะว่าตอนหักหนีแล้วดูข้างหน้าเห็นไหม
พุ่งชนต้นไม้อยู่แบบนี้